คุณผู้ชมไปสำรวจผืนป่าที่จังหวัดน่าน
ว่าตกลงแล้วกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นผ่านทางโซเชียลมีเดียก่อนหน้านี้เนี่ย

ในเบื้องต้นพบว่าผืนป่าในจังหวัดน่านลดหายลงไปจริงนะครับ
และวันนี้มีอีกหนึ่งข้อมูลยืนยัน
เป็นข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่า
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผืนป่าของน่านหายไป
ประมาณเกือบจะหนึ่งล้านสองแสนไร่ด้วยกัน
ส่วนใหญ่ถูกบุกรุกกลายเป็นพื้นที่ในการปลูกข้าวโพด
และที่หายไปถามว่าอยู่ในพื้นที่ในหลากหลายจังหวัดไหม
หลักแล้ว สิบสอง จังหวัดนะครับคุณผู้ชมในพื้นที่ภาคเหนือ
และอีกหนึ่งจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานรวมเป็น สิบสาม จังหวัด
ภาคเหนือและภาคอีสานมีจังหวัดอะไรบ้าง
เรามาติดตามไล่เรียงกันดูเลยนะครับคุณผู้ชม
นี่คือพื้นที่ทั้งหมดสำหรับสถานการณ์ป่าต้นน้ำ
ที่กำลังเผชิญกับปัญหาย้อนกลับไป สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ในพื้นที่ที่ถูกมีการคุกคามผืนป่าต้นน้ำ
ก็จะประกอบไปด้วยในภาคเหนือในสิบสองจังหวัด
เชียงใหม่ น่าน เชียงราย ตาก แม่ฮ่องสอน เพชรบูรณ์ พิษณุโลก
พยาวแพร่อุตรดิษฐ์ลำปางลำพูน
และภาคอีสาน หนึ่ง จังหวัดก็คือจังหวัดเลยนะครับ
จากข้อมูลของกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ระบุว่าทั้ง สิบสาม จังหวัดมีป่าต้นน้ำถูกบุกรุก
จนกลายเป็นเขาหัวโล้นถึงแปดล้านหกแสนไร่
ขณะที่จำนวนผู้บุกรุกทั้ง สิบสาม จังหวัดพบว่ามีอยู่ถึง แปดแสน คน
ร้อยละแปดสิบเป็นชาวไทยในบนพื้นที่สูง
ร้อยละสิบเป็นชาวไทยพื้นที่ราบ
และอีกร้อยละสิบเป็นกลุ่มนายทุนนะครับ
นอกจากนี้พบข้อมูลสำคัญอีกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นการบุกรุก

ประกอบด้วยข้าวโพดร้อยละหกสิบ ยางพาราร้อยละสามสิบ
ส่วนอีกร้อยละสิบเป็นพืชอื่นๆอย่างเช่น
อ้อยมันสำปะหลังกะหล่ำปลี
สร้างความเสียหายคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ
กว่า สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับ

ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำที่สำคัญของแม่น้ำน่านแล้วก็แม่น้ำยม
มีพื้นที่ทั้งหมดกว่า เจ็ดล้านหกแสนไร่
สภาพพื้นที่ทั่วไปเนี่ยเป็นภูเขาถึงร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสอง ของพื้นที่ทั้งหมด
ที่ราบก็มีเพียงแค่ร้อยละ สิบสองจุดแปด ของพื้นที่ทั้งหมด
โดยมีพื้นที่ป่าทั้งหมดจำนวนกว่า หกล้านสี่แสนไร่
อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์กว่าสองล้านเจ็ดแสนไร่
และเขตป่าสงวนแห่งชาติ สามล้านเจ็ดแสนกว่าไร่โดยประมาณนะครับ
และขณะนี้มีพื้นที่ป่าถูกบุกรุกไปแล้วกว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนไร่
คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่ง ของพื้นที่ป่าในจังหวัด
ส่วนใหญ่พื้นที่ถามว่าถูกเปลี่ยนไปเป็นอะไร
ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นไร่ข้าวโพดครับ
จากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีไร่ข้าวโพด สองแสนเก้าหมื่น ไร่
เพิ่มขึ้นเป็น ห้าแสนแปดหมื่น ไร่ในปี สองพันห้า
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเติบโตก้าวกระโดดเลยนะครับ

จนถึงปัจจุบันมีไร่ข้าวโพดทะลุหลักล้านแล้วนะครับคุณผู้ชม
จำนวนหนึ่งล้านหนึ่งแสนไร่ครับ
ที่ผ่านมาพื้นที่ป่าในจังหวัดน่านลดลงอย่างต่อเนื่อง

เหลือเพียง ห้าล้านสามแสนกว่าไร่ คิดเป็นร้อยละ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยลดลงเหลือ ห้าล้านหนึ่งแสนกว่าไร่ คิดเป็นร้อยละ
ถัดมาครับในอีกประมาณ หก ปีต่อมา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลดลงเหลือ สี่ล้านหกแสนกว่าไร่
ก็คิดเป็นตัวเลขประมาณร้อยละหกสิบเอ็ดจุดสามเท่านั้น
เฉลี่ยแล้วนะครับพื้นที่ป่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึงปี สองพันห้า
หายไปกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ต่อปี
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้า
หายไปกว่า ห้าหมื่น ไร่ต่อปี
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้า
หายไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ไร่ต่อปีครับ
และหากดูพื้นที่ป่าเป็นรายอำเภอพบว่า
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้า
ในอำเภอบ่อเกลือถูกบุกรุกมากที่สุด

ถูกบุกรุกกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ไร่
อำเภอเมืองน่านถูกบุกรุก ห้าหมื่นสี่พัน ไร่ อำเภอท่าวังผาถูกบุกรุก ห้าหมื่น กว่าไร่
อำเภอทุ่งช้างถูกบุกรุกประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ไร่นะครับและนี่คือข้อมูลที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมติดตามกันครับ